มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะเป็นการไปจับเครือข่าย
ลักลอบขายยาแก้ไอแล้วก็เป็นเพศรัชกรปลอมด้วยค่ะ
เป็นการแถลงข่าวนะคะจากกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกับทางอย.นะคะฮะ
กับปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายร้านยา งานนี้เนี่ยจับผู้ต้องหาได้ ยี่สิบ คน
ข้อหาไม่ใช่เพศรัชกรแต่ขายยาแก้ไอให้กับเด็กและเยาวชน
เอาไปผสมสารเสพติดชนิดสี่คูณร้อย ยึดของกลางได้กว่าสองล้านสี่แสนบาทนะคะ
ของกลางที่ยึดได้เนี่ยก็เป็นยาแก้ไอนะคะยาน้ำแก้ไอยาแก้แพ้
และยาแคปซูลเขียวเหลืองกว่า สามสิบห้า รายการ
จากการที่ลงพื้นที่ทั้งหมด สิบเก้า จุด
ร้านขายยาสามเครือข่ายเนี่ยนะคะก็แบ่งเป็นเครือข่ายของนายธนกฤษ
เครือข่ายนายธนเทพและเครือข่ายของนายคมพิษ
ทั้งสามคนขออนุญาตเปิดร้านขายยาหลายแห่ง
เพื่อที่จะได้รับโคต้าในการซื้อยาแก้แพ้และยาแก้ไอ
แล้วหลังจากนั้นก็เอามาผสมสารเสพติด
ขายให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชนค่ะ
เขาไปสอบสวนพบว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น
ซื้อเอาไปผสมกับสารเสพติดชนิดสี่คูณร้อย
ซึ่งทำให้เกิดความมึนเมาง่วงซึม
ที่น่าตกใจก็คือคนขายหลายคนไม่ได้จบทางด้านเพศศาสตร์โดยตรง
แต่จบชั้นปฐมศึกษาเท่านั้นนะคะ
ก็ดำเนินคดีผู้ต้องหาสองคนในข้อหาร่วมกันขายยาปลอม
และร่วมกันย้ายสถานที่เก็บยาโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ส่วนที่เหลือ สิบแปด คนดำเนินคดีข้อหาประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม
โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและไม่มีใบอนุญาตค่ะ